ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
มีคนเขาโพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรมขอความคืบหน้า
เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่สงกราน สิบสาม เมษายน
ผู้ชายคนนึงค่ะถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกถึงเจ็ดคนเนี่ยรุมทำร้าย

ฟาดเข้าไปที่หัวจนเขาเนี่ยสลบเหมือดไปเลย
รู้สึกตัวอีกทีนึงคืออยู่โรงพยาบาล
กระโหลกร้าวต้องนอนรักษาตัวอยู่เพราะอาการสาหัส
ล่าสุดถึงแม้ผู้ชายคนนี้จะออกมาพักรักษาตัวที่บ้านได้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าครึ่งซ้ายเขาไม่รู้สึกเลย
ขยับไม่ได้แขนข้างซ้ายเขาเนี่ยนะคะ

ทำไมคดีถึงไม่มีความคืบหน้าเลย
อันนี้ค่ะเป็นโพสต์ที่เขาโพสต์ทั้งภาพ

เหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้น

ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเขาก็คือนายธีรพงศ์งามบางเนี่ยนะคะ
สิบสามเมษายนเขานั่งกินเหล้าอยู่กับพี่น้อง

มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ขี่ผ่านไปแล้วรอบนึงวนกลับมาใหม่แล้วตะโกนบอกว่า
พวกนายธีรพงศ์ไปด่าเขา
นายธิรพงศ์ก็บอกว่าไม่ได้ตะโกนด่าใครเลย
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไป
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ค่ะ
มาพร้อมกับพวกหกถึงเจ็ดคนเลย
พอกลับมาถึงปุ๊บจอดรถลงมาทำร้ายร่างกายเขาทันที

ใช้ไม้กอล์ฟตีเข้าไปที่หัวของเขาจนเขาหมดสติ
รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว

ทั้งพ่อแล้วก็แม่ของนายธีรพงศ์เนี่ยก็รีบเดินทางมาที่จังหวัดชนบุรีเลย

ตอนนั้นตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
แถมยังมีผู้ปกครองของคนก่อเหตุเข้ามาพูดคุย
เจรจาเรื่องการจ่ายค่าเสียหายและค่ารักษาให้ด้วย
แต่หลังจากนั้นสิคะผ่านไปเกือบเดือน

พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์
ผู้กำกับการสพดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรี
ชี้แจงประเด็นนี้ให้ฟังนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจรีบตามไปสอบสวนที่โรงพยาบาลเลย
แต่ตอนนั้นเนี่ยนายธีรพงศ์คืออาการสาหัสมาก
สลบเหมือดไปเลยค่ะให้ปากคำยังไม่ได้ไม่ได้เลยตำรวจก็เลยบอกกับครอบครัว
หรือว่าฝั่งของนายธีรพงศ์เนี่ยนะคะเพื่อนหรือครอบครัวที่อยู่ณวันนั้นเนี่ย
บอกว่านายธิรพงศ์อาการดีขึ้นเมื่อไหร่ให้รีบแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะ
จะได้ไปสอบสวนเพิ่มเติม แต่ทีนี้พอตอนที่นายธีรพงศ์อาการดีขึ้นแล้วอะ
ตำรวจเขาบอกว่าฝั่งของนายธีรพงศ์เนี่ยเหมือนจะกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะก็ไม่รู้ว่ากลุ่มอีกกลุ่มที่มาทำร้ายเป็นกลุ่มไหน
ก็เลยเอาตัวนายธีรพงศ์ไปรักษาต่อที่ต่างจังหวัดค่ะ
คือไม่ได้รักษาที่ชนบุรีแล้วเอาไปรักษาอีกจังหวัดหนึ่งแล้ว

ทีนี้พอมารู้ตำรวจก็แจ้งไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวห้ามิถุนายนเนี่ย
ให้นายธีรพงศ์มาที่สพดอนหัวล่อนะ
จะได้มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็จะได้ออกหมายจับเอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้สักที
ทีนี้ประเด็นที่เขาบอกว่าไหนบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
ผู้ปกครองคนร้ายก็เข้ามาเจรจาเรื่องการจ่ายค่ารักษาแล้วทำไมยังไม่ทำอะไรสักที
ตำรวจบอกว่าเพราะว่ายังไม่มีหมายสาร
ตำรวจไม่สามารถจับใครสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะคะ
ก็ต้องไปขอหมายสารก่อนถึงจะไปออกหมายจับได้
ซึ่งหมายสารการจะขอต้องมีสำนวนในการไปขอ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคือเขายังไม่ได้สอบปากคำ

ก็เลยไม่สามารถยื่นขอได้ก็
ขอชี้แจงตรงนี้ละกันว่าตำรวจเองไม่ได้ละเลยจนคดีล่าช้า
เพียงแต่ว่าคือมันยังทำสำนวนไม่เสร็จ
เพราะว่าทางผู้เสียหายเองยังไม่ได้ติดต่อมาให้ปากคำ
ก็เดี๋ยวรอพุธที่ห้ามิถุนายนเข้ามาที่สพดงหัวล่อให้ปากคำ